ตั้งงั้นล่ะ เอ้ย โอ้ยบอมปล่อยบอมผู้เดียวก็ได้ดอก นะตัวซ้ำนั่นหนึง มีแม่มันบ่ล่ะ เออ เอามือ
จับเลย มือมาแล้วก็จับปุ๊บเลยเพราะว่าหัวมันอยู่ข้าง งูลามหน่อย
เทิง หัวมันอยู่ในหลืบพุ่น เอ้าเออนั่นล่ะพอดีเลย เหี่ยวแตก เอ้ยมันเป็นหยัง นั่นละ
จับเนียนๆเด้อ เอาปล่อยเชือกเห็นไหม แล้วชิดได้ ขอรูปหน่อยครับขอรูปหน่อย มันอาศัยรัด

อ๋อเอาลงเลย เดี๋ยวสิฮุกหนึ่งสองสาม